อยากจะไปหาอะไรอร่อยทานไหม

ติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
วันนี้จะพาไปทานอาหารริมแม่น้ำป่าศักด
บรรยากาศดีมาก

โอ้โห

เพราะฉะนั้นถ้าอยากไปด้วยเดี๋ยวคราวหน้าพาไป

ไปกับผมในช่วงของตลอดกิน

คุณผู้ชมครับหลีกหนีความวุ่นวายนะ

สบายกันที่จังหวัดสระบุรี
วันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรอร่อยทาน

เพราะติดกับแม่น้ำป่าศักดิ์ครับคุณผู้ชมครับ
จะไปกันในวันนี้พร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับเราเดินทางกันมาถึงแล้วนะคุณผู้ชมนะที่นี่ครับ

เพราะฉะนั้นไม่รอช้าไปชมกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเจ้าของร้านคนสวยของเรา

งั้นยังไงช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของร้านหน่อยครับว่าเราเปิดร้านนี้เนี่ยมานานหรือยังเอ่ย

ต้องบอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ยครบจบในหนึ่งเดียว
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้าแล้วเราไปลองชิมไปตลอดกินเมนูแรกกันเลย

เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เดินทางมาแล้วเมนูแรก

ได้รับใบประกาศนียบัตรประกันความอร่อยจากท่านผู้ว่าราชการ
รับประกันว่าที่นี่เด็ดมากค่ะ

คุณผู้ชมครับทานเข้าไปคำแรกเรารู้ซึ้งถึงความเข้มข้น

แต่ว่ามันมีความเผ็ดร้อนของตัวเครื่องแกงด้วย

ไปดูเมนูต่อไปดีกว่าโอ้เมนูนี้

คือมันได้ความหอมของตัวพริกไทยดำที่มันมีอยู่ในนี้
แล้วก็มีกลิ่นชะอมมาอ่อนมันไม่ได้เยอะจนเกินไป
ค่ะ
คือมันหวานหวานเนื้อปลาไม่ได้หวานน้ำตาล
แล้วรสชาติมันเข้มข้นพอดีมีความเผ็ด

ไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปอร่อยมากเมนูนี้
โอ้โหดูเป็นเมนู ที่มันจิ๊ดจ๊าด ค่ะ

แล้วตัวน้ำยำเนี่ยนะ อื้อหือ

คือมันก็มีความเปรี้ยวหวานเค็มในแบบฉบับของยำ
แต่มันมีความกรอบที่ทอดออกมากรอบได้พอดี

ส่วนเมนูนี้นะโอ้โหพลาดไม่ได้วางลงไปแล้ว
นี่คือ หลนปลาอินทรี
หลนปลาอินซี ทำไมเราถึงเลือกเป็นหลนปลาอินซีครับ ค่ะ ให้
เมนูมันแปลกกว่าที่อื่นด้วยค่ะ
ก็เลยลองแล้วก็ประสบความสำเร็จลูกค้าสั่งเยอะ

มีความเค็มของตัวปลาอินซีนิดหนึ่ง
แต่มันจะมีความหอมมันของกะทิ

ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนี่เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับ

นี่ผมชอบตัวนี้ตัวใหญ่ขาวอวบดีจังเลย
อะคุณชมพู่ครับเวลาทาน

นี่ไง

กระทงกระเทียมผม เห็นมีพริกด้ว่ ย ใช ค่ะใช่ค่ะ กลิ่นหอม หอมน่าทานมาก ใช่
คุณผู้ชมเมนูนี้คุ้ม

เนื้อมันหวานหรือน้ำจิ้มสูตรคุณแม่

บอกเลยจากใจจริงทานครบทุกเมนูแล้ว

จุดสังเกตของร้านเราจะเดินทางมายังไงอะไรเอ่ย
ถ้ามาจากทางกรุงเทพเนี่ยเข้าบายพาสผ่านสี่แยกลงเสาให้ลงทอนะคะ
ข้ามแม่น้ำสะพานแม่น้ำป่าสัก ชิดขวายูเทิร์นเลยค่ะ อืม

มาที่นี่นะครับที่ครัวทาราเขามีที่พักให้ด้วย

ลองมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่แล้วก็มาทานอาหารที่นี่
โอ้ตื่นเช้ามาคุณจะเพิ่มพลังแล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอน

มาถึงที่นี่ที่จังหวัดสระบุรีขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้านะครับในช่วงของตลอดกิน
ผมจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มน้ำสำราญที่ไหนนั้น
ติดตามกันให้ได้จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ